ดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่หน้าโรงพักสพเมืองสมุทรสาคร ค่ะ
คือตำรวจเนี่ยมีปืนเอาไว้ป้องกันเอาไว้รองับเหตุเอาไว้ช่วยเหลือประชาชน
แต่ถ้าคุมสติตัวเองไม่ได้เอาไปใช้ก่อเหตุซะเองเนี่ยอันนี้ยุ่ง
ดาบตำรวจของสพเมืองสมุทรสาคร ยิงผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิต ที่หน้าสพเลย
ยิงไปเจ็ดนัดฮะ สาเหตุบอกว่าหึงหวง บอกว่าผู้ชายคนนี้มาจีบภรรยาของตัวเอง
แต่ทางฝั่งญาติทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายเขาขอความเป็นธรรมนะฮะ
ทีมข่าวเราไปคุยด้วยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
แต่ดูเหตุการณ์นี้ก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ตายชื่อว่านายกวิทย์เหมือนชูอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนงานโรงงานทำลูกชิ้นปลา
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมเจ็ดนัดนะฮะ
แล้วในที่เกิดเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
เหมือนกับเป็นคนที่พยายามมาพูดคุยเจรจาระหว่างมือปืนกับผู้ตาย
ก่อนที่จะมีการยิงกันซึ่งตำรวจได้คุมตัวไปสอบปากคำ
ส่วนคนที่ยิงคนที่เป็นมือปืน หนีไปนะฮะ ก่อนจะมามอบตัวในตอนหลัง
ตอนแรกข่าวบอกใส่ชุดครึ่งท่อนเหมือนตำรวจ สรุปแล้วเป็นตำรวจจริงนะครับ
พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นมีผู้ชายสองคนยืนทะเลาะกันอยู่ที่หน้าโรงพัก
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งสวมเสื้อสีแดงเข้ามาห้ามปราม
จากนั้นผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายตำรวจแต่งแบบครึ่งท่อน
ชักปืนมารัวยิงใส่ผู้ชายคนที่ยืนทะเลาะกันอยู่หลายนัดแล้วก็หลบหนีไป
บอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจจริงนะครับคือดาบตำรวจพักขพลสุมิตานนท์
เป็นพบหมู่ป้องกันและปราบรามของสพเมืองสมุทรสาคร
หลังก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป เบื้องต้นคาดว่ามาจากเรื่องหึงหวง
เนื่องจากทราบว่าเมื่อสักหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว
ผู้ตายได้มาแอบจีบภรรยาของผู้ต้องหา
ซึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกับผู้ตาย
โดยพบการพูดคุยกันผ่านทางแชทไลน์
แล้วก็มาเกิดเหตุอุกอาจในวันนี้เกิดขึ้นตอนตีห้า
เข้าใจว่าคงนัดมาเคลียร์กันแล้วคุยกันไม่ลงตัว
ดาบพักขพลก็เลยใช้ปืนกระหน่ำยิงเขาจนเสียชีวิต
ภรรยาของผู้ก่อเหตุก็เล่าให้ฟังนะครับ
ไม่ชัดเจนแต่ว่าเหมือนกับว่าเช้านี้นัดกันมาคุยกัน เมื่อเป็นตำรวจก่อเหตุก่อคดีแบบนี้นะครับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
สมุทรสาคร ได้สั่งตั้งกรรมการสอบวินัยร้าย
และมีคำสั่งให้ดาบตำรวจพักขพลสมิตตานนท์ออกจากราชการไว้ก่อนนะฮะ
ก็ต้องถูกลงโทษทั้งทางวินัยและอาญานะครับ
จากการสอบพยานในที่เกิดเหตุรวมทั้งคำให้การของภรรยาของดาบตำรวจพักขพล
เราจำลองเป็นกราฟิกนะฮะจะได้เข้าใจเหตุการณ์ว่ามันเป็นมายังไง
เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้
ดาบตำรวจพักขพลมาเข้าเวรที่สพเมืองสมุทรสาคร ตอนประมาณตีสี่ มาเข้าเวร ค่ะ
จากนั้นก็โทรไปหาภรรยา แล้วให้ภรรยา เรียกผู้ตายให้มาที่โรงพักมาตกลงกัน

จากนั้นภรรยาดาบตำรวจพักขพลก็โทรไปหาผู้ตายนะฮะ
ให้มาพบที่สพเมืองสมุทรสาครโดยแจ้งว่า
ดาบตำรวจพักขพลสามีของเธอต้องการจะขอพูดคุยด้วย
ต่อมาภรรยาดาบตำรวจพักขพลก็ขับรถจักรยานยนต์มาตามนัด
ก็พบว่ามาถึงเนี่ยดาบตำรวจพักขพลยืนรออยู่ก่อนแล้ว
โดยยืนรออยู่ที่ริมรั้วด้านในของสพเมืองสมุทรสาคร
ซึ่งในช่วงเวลานั้น ทางผู้ตายคือนายกวิทย์เหมือนชูก็เดินทางมาถึงพอดีนะครับ
แล้วก็มาคุยกันสามคนคุยกันไปพักหนึ่งฮะตกลงกันไม่รู้เรื่อง
ดาบตำรวจพักขพลก็ชักปืนออกมายิงใส่ผู้ตายไปสามนัด
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยพบว่ามีเลือดไหลเป็นทางยาวไปด้วย
ดาบพักขพลตามไปครับใช้ปืนกระบอกเดิมยิงใส่ไปอีกสี่นัด
จนเสียชีวิตคาที่จากข้างในวิ่งมาข้างนอกยังตามมายิงอีกนะครับ
เขาเสียชีวิตคาที่แล้วดาบตำรวจพักขพลก็รีบหลบหนีไป
เราส่งนักข่าวไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปดูที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ยังมีรอยเลือดของผู้ตายอยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
ทางด้านในสถานีตำรวจที่ผู้ตายถูกยิงสามนัด
ทีมข่าวได้ไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์
ใกล้กับจุดเกิดเหตุซึ่งเขาเห็นเหตุการณ์นะคะ
เขาเล่าว่าตอนนั้นมีแค่ลุงที่วิ่งวินมอเตอร์ไซค์ในช่วงเช้ามืด
ลุงเขาบอกว่าจู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังลั่นนะคะ
ผมมาเดี๋ยวนี้สวนมา ครึ่งท่อนนะผมอ้าวคนเจ็บอยู่ไหนไม่เห็นเอาไปดูเอาอยู่ข้างไอ้เนี่ยรั้วเนี่ย แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาเป็นคนยิง สงสัยเจ้าหน้าที่เกิดเหตุในโรงพักยิง
แล้วไม่ดูคนเจ็บได้ไงใช่ไหมไม่ระงับเหตุมันเกิดเหตุซึ่งหน้าอย่างเงี้ย ใช่ไหม คุณเป็นเจ้าที่ในเครื่องแบบคือครึ่งท่อนกับจริงอะ

ตาเหลือมือกระตุกกระชักตึกตึกตึกไปเลย

ที่ราชการไม่ปลอดภัยที่จะแล้วที่ไหนจะปลอดภัยอะใช่ไหม

ได้ไปคุยกับครอบครัวของผู้ตายนะคะ

ภรรยาเขาก็เลยบอกว่าขอความเป็นธรรมให้สามีด้วย
น่าจะเป็นความเข้าใจผิดเพราะเธอไม่เชื่อว่า
สามีเธอจะไปจีบแฟนของดาบตำรวจพักขพลที่มาก่อเหตุ
เขาคบกันมาสิบห้าปีไม่เคยมีพฤติกรรมนอกใจ
ทีมข่าวไปคุยกับภรรยาแล้วก็แม่ยายนะคะ
ของผู้เสียชีวิตที่บ้านในตำบลโกรกกรัก

แม่ยายของผู้ตายให้ข้อมูลบอกว่า
ทันทีที่รู้ว่าลูกเขยถูกยิงตกใจมาก
ไม่อยากจะเชื่อว่าลูกเขยจะมาถูกยิงตายแบบนี้
เขาเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครมาก่อน

ทำไมต้องทำกันรุนแรงถึงตายแบบนี้
แล้วก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรค่ะ
ไปดูเขานะ ไปไม่กล้าเข้าไปดูกลัวทำใจไม่ได้ เราก็ สงสัยว่าทำไมไปไปยิงถึงข้างใน
ไม่มีตำรวจเข้าออกมาดูสักคน
ปืนมันมันก็ดังนะ
แล้วข้างในอะ มันก็ต้องมีคนอยู่อะ
แล้วทำไมถึงไม่มีใครรู้ไม่มีใครออกมา
จนคนตายเนี่ยวิ่งหนีออกไปข้างนอก

แต่ก็มีคนเขาเห็นแต่เขาก็เหมือนกับว่า

เขาบอกว่าเออเขาว่าพอยิงเสร็จก็เดินไปเลย

สามีออกจากบ้านไปทำงานตั้งแต่วันจันทร์
ปกติต้องกลับบ้านช่วงสายของวันพุธ

แต่ตอนเช้าเนี่ยเธอก็ไปทำงานตามปกติ

แม่เธอโทรมาบอกว่าสามีถูกยิงตาย
ตอนแรกไม่คิดว่าคนก่อเหตุจะเป็นดาบตำรวจนายนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้สองสามเดือนก่อน
ต่างคนต่างมีการตกลงเคลียร์ปัญหาคาใจกันไปหมดแล้ว

เรื่องจบไปแล้วภรรยาของผู้ตายบอกแบบนี้นะคะ
ตอนนั้นยอมรับว่าเธอก็แอบสงสัยในตัวสามีเหมือนกัน
เพราะรู้สึกว่าสามีเหมือนกับแอบคุยกับใครสักคน
แต่พอถามสามีสามีก็ยืนยันว่าไม่มีอะไร
ไม่อยากให้เข้าใจผิดเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน
ตัวเธอก็เชื่อใจสามีมาตลอดเพราะเขาไม่เคยมีนิสัยนอกใจ
ตลอดเวลาที่คบกันมาสิบห้าปีแล้วค่ะ
ทางแฟนของผู้หญิงคนนั้นน่ะก็แบบก็เหมือนมาคุยกันแล้ว
ก็แบบเออแล้วเราก็คุยกับแฟนเราแฟนเราก็บอกว่าเหมือนแบบว่าไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้มีอะไรกันเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงานแยกย้ายกัน

เรื่องที่บอกว่ามีการคุยกันมาแล้วนี่นานกี่เดือนแล้วคะ เรื่องเนี้ย
ไงคิดว่าไม่มีก็ไม่คิดว่าไม่มีอะไรแล้วไง
ถามว่าเคยเจอกันไหมไม่เคยเจอนะกับผู้หญิง
แบบต่อหน้าใช่ไหมใช่
แต่พี่ก็รู้ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งนี้ของบริษัท เราก็ไม่ได้ไปถามหรือว่ามีการคุยส่วนตัวกันเลย อืม ก็
ก็รู้อยู่ว่าทำงานอยู่ในออฟฟิศนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่จะถามว่าทำตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
เพราะว่าแต่รู้ว่าอยู่ในออฟฟิศแค่นั้นแหละ
ที่ในข่าวเขาบอกว่ายิงกันแล้วในโรงพักใช่ไหมแล้วก็วิ่งหนีออกมาแล้วก็ตามมายิงต่อ
แต่แปลกเนอะตำรวจไม่มีคนเห็น อืม จับไม่ได้
ภรรยาของนายกวิทย์ผู้ตาย ก็บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับสามีด้วยนะฮะ แล้วบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อเรื่องคดีจากตำรวจยังไงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
วันพรุ่งนี้จะเดินทางไปรับศพสามีที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับท่านผู้ชมครับตกลงล่าสุด
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะฮะเมื่อสักประมาณบ่ายสามครึ่งวันนี้
มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับดาบตำรวจพักขพลนะฮะ
มามอบตัวกับตำรวจ ที่สพเมืองสมุทรสาครเรียบร้อยแล้วก็แอบมา
อ่าหลบสื่อมวลชนนะฮะไปมอบตัวนะครับ ซึ่งตามรายงานบอกว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้นผู้ต้องหา
ยอมรับว่าเป็นคนยิงผู้ตายจริงแต่ปฏิเสธเรื่องข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่น
อ่าก็ถูกแจ้งข้อหาก็คือเรื่องของการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครทันที แต่เขาปฏิเสธเรื่องเจตนาฆ่า ค่ะ อ่า